คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของชำรวยในปัจจุบัน
ก็มีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
บางอย่างที่ได้เห็นต้องบอกเลยว่าสร้างสรรค์มากเลยล่ะครับ
จะสร้างสรรค์ขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า
เริ่มกันที่ไอเดียเก๋นำต้นกล้าทำของชำรวยงานแต่ง
สิ่งที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับอาจจะมองว่าเป็นเหมือน background
ทั่วไปในการถ่ายรูปสิ่งที่มันมากกว่านั้นก็คือ
นี่คือของชำรวยที่คู่บ่าวสาวได้คิดขึ้นมาในการที่จะให้ให้กับแขกที่มาร่วมงานนะครับ
ซึ่งเป็น ต้นไม้ต้นพริกต้นกล้า เป็นผลิตผลทางการเกษตร
วันนี้เอามาเป็นของชำร่วย
ถือเป็นงานแต่งที่บรรยากาศเรียบง่ายซะจริงแต่ไอเดียน่าเลิศมากๆเลยเจ้าบ่าวคือคุณอาและเจ้าสาวคือคุณคิม
เขามีไอเดียนำต้นกล้าของต้นไม้นานาชนิดมาประดับตกแต่งเป็นแบล็คกาวในงานแต่งของตัวเอง
และนำมาแจกให้กับแขกผู้ที่เข้ามาร่วมงานอีกด้วย
ถือเป็นมิติใหม่ของการแจกของชำรวยและที่ทั้งสองนำต้นกล้ามาเป็นของชำรวย
นั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยชื่นชอบในงานด้านเกษตรนั่นเอง

ชาวเน็ตก็ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ว่าไอเดียปังมากไม่ได้ดูหรูแต่ดูเลิศ
บางคนก็บอกว่าไอเดียรักโลกสุดยอดมาก
บางคนถึงกับขอยืมไอเดียนี้ไปใช้ในงานแต่งของตัวเองก็มี
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะครับ
จากงานแต่งไปต่อกันที่งานศพบ้างของชำรวยงานนี้ก็สร้างสรรค์ไม่แพ้กัน
กับการแจกพันธุ์ทุเรียน
ไปกันที่งานพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณแม่หวยจันเจริญ
เป็นกรณีพิเศษที่ชาปนสถานเทศบาลเมืองกำแพงเพชร
และด้วยความที่ผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าของสวนทุเรียนและผลไม้ต่าง
ทางเจ้าภาพจึงได้มอบของที่ละลึกเป็นต้นพันธุเรียนหมอนทอง
ให้กับแขกทุกคนได้นำกลับบ้านไปปลูก
ซึ่งหากปลูกแล้วเกิน ห้าถึงเจ็ด ปี การันตีว่าจะมีทุเรียนกินทุกบ้านอย่างแน่นอน
ลูกเคยผู้เสียชีวิตบอกว่าป้าหวยเคียงคู่กับลุงหุย
ในการพลิกตำนานเกษตรผสมผสานของเมืองกำแพงเพชรมามากกว่าห้าสิบปี
และเป็นผู้ที่สร้างหลักปรักฐานด้วยการลงมือปลูกผลไม้จากเมืองจันทบุรี
ด้วยการลองผิดลองถูกจึงทำให้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค

เป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานทั้งเงาะทุเรียนลองกองมังคุดมะไฟ
จนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรอีกแห่งหนึ่ง
แม้วันนี้ไม่มีทั้งสองคนอยู่แล้ว
ทางครอบครัวจึงตั้งใจมอบต้นพันธุเรียนหมอนทอง
เพื่อเป็นของที่ละลึกภายในงานถือเป็นตัวแทนของคุณแม่หวย
ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของป้าหวยด้วยนะครับ